มาติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อค่ะ
ไปดูเหตุสลดใจที่อุบลราชธานีนะคะ ในท้ายที่สุดตำรวจ
เมืองอุบลราชธานีก็สามารถจับกลุ่มหลานวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
หลังจากที่คลั่งยาบ้าค่ะแล้วก็ใช้ดัมเบลทุบศีรษะ
ปู่ของตัวเองวัยเจ็ดสิบห้าปีเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าไม่พอใจที่ปู่ว่ากล่าวตักเตือนให้เลิกยาเสพติด
ก็สร้างความหวัดภาวะให้กับเพื่อนบ้านค่ะ โดยนายรัตนพลแถลงจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจนำตัวส่งโรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้แพทย์ฉีดยาระงับอาการคลุ้มคลั่ง
พร้อมกับตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย หลังจากนายรัฐพลนั้นได้เสพยาบ้าจนคลั่ง
แล้วก็ใช้ดัมเบลไปตีนายลบสง่าวงปู่วัยเจ็ดสิบห้าปี
บริเวณใบหน้าหนกแก้มและท้ายทอยจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักตำบลกุดลาดค่ะ ญาติก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุมีงานบุญประจำปีภายในหมู่บ้าน
ลบนำเทียนขี้พึ่งไปถวายวัด จากนั้นก็กลับเข้าบ้านที่อาศัยตามลำพัง
ส่วนนายรัตนพลก็ลักลอบเข้าไปในบ้านก่อนจะใช้ดัมเบลทำร้ายปู่
เพราะไม่พอใจที่ไปว่ากล่าวตักเตือนความประพฤติ
ว่าติดยาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุรบกวนเพื่อนบ้านแล้วหลายครั้ง
ด้านแม่ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าลูกชายติดยาเสพติดมานาน

เคยส่งตัวไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลโรคจิตพระศรีมหาโพธิ์

วันเกิดเหตุก็เสพยาบ้าเข้าไปสองเม็ดทำให้ก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
หลังเกิดเหตุตำรวจก็พยายามติดตามตัวนายรัตนพล
จนไปพบ ว่าผู้ต้องหายังมีอาการเมายาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่ง
แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวได้
ก่อนนำตัวส่งให้แพทย์ฉีดยาระงับอาการ
และสั่งอายัดตัวไว้ดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายโดยเจตนาค่ะ